ส่วนในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องเกี่ยวกับในสถาบันกันหน่อย
คือเขามีการแชร์ภาพในโลกโซเชียล
เป็นภาพที่เป็นนักศึกษาของเป็นวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เขาเสพกัญชาในสถาบันเลยนะคุณผู้ชม

ถูกต้องอุปกรณ์การเสพต่างครบเลยนะคะ
ภาพนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเขาก็ระบุข้อความด้วยนะ
วิทยาลัยแห่งนี้ดีจริงมีเขตดูดกัญชาด้วย
ก็คือเหมือนกับแบบประชดมีเขตสูบบุรี

แล้วในภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นนักศึกษา สามถึงสี่ คน
กำลังยืนยิ้มแล้วก็มีค่าบุหรี่ไว้ที่ปากด้วย
แล้วก็นั่นนะคะที่เบลอภาพเป็นอุปกรณ์การเสพแบบครบเลยนะ
บ้องกัญชามีมวลบุหรี่
สถานที่ ก็คงเป็นสถานที่ของนักศึกษาที่อยู่ในภาพเรียนอยู่
ทีนี้พอภาพแชร์ออกไปคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะค่ะ
คือบอกว่าภาพนี้คงไม่ได้ทำกันเล่นคงไม่ใช่ขำหรอก
แต่คนเขาก็ถามนะว่าแล้วอาจารย์ในวิทยาลัยนี้
เขาไม่รู้เหรอว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ปล่อยให้มีการเสพกัญชาได้ยังไงแล้วก็อยากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
บางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหเยาวชนสมัยนี้กล้าเนอะ

อุปกรณ์เข้ามาครบสักขนาดนี้
ทีนี้ล่ะค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบ
ไปลงพื้นที่ที่วิทยาลัยต้นเรื่องนี้
ทราบชื่อว่าคือวิทยาลัยการอาชีพนครศรีธรรมราช
ตำบลนาศาลอำเภอพระพรหมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับทางด้านรองผู้อำนวยการ
ฝ่ายพัฒนาการกิจการนักเรียนนักศึกษา
คือนายสมภาพขนุนทอง
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะ

ว่านักศึกษาที่เห็นในภาพที่มีการนำภาพมาแชร์เนี่ย
ใช่นักศึกษาของสถาบันนี้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าเสื้อช่าง
จะใส่เหมือนกันทุกสถาบัน
อันนี้ รองผอบอกว่าขอตรวจสอบข้อมูลก่อน
ส่วนภาพของเสื้อช่างที่ระบุชื่อของสถาบันอยู่
อันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าขอตรวจสอบความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ฟังเสียงรองผอหน่อยนะคะ
จากจากจากเด็กมันมันลักษณะการแคปหน้าจอ เข้าใจไหมครับ มันเป็นการจากแคปหน้าจอแล้วไปโพสต์ไง คือเหมือนกับว่าเป็นข้อมูลลับของเขาในกลุ่ม อือฮึ ค่ะ
เขานะ แต่เด็กคนนี้ผมยังไม่ตรวจสอบว่าเป็นเป็นอะไรนะ ยังไม่ตรวจสอบว่าใครเป็นใครเพราะว่าเสื้อช่างเนี่ย มันก็เหมือนกันหมดเดี๋ยวนี้ อันนี้ขอตรวจสอบก่อนเลยกันว่าว่าว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไร เนี่ยฮะ

คนที่โพสต์เนี่ยเหมือนไปแคปมาจากกลุ่มไลน์

แล้วคนที่โพสต์เนี่ยไปแคปมาแล้วก็ไปโพสต์ต่อในเฟซบุ๊ค

ทางนี้ทางรองพอก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นภาพที่มาจากไหน
เป็นใครเป็นนักศึกษาของที่นี่จริงหรือเปล่า
ค่ะก็บอกว่าขอตรวจสอบก่อน
แต่รองพอก็บอกนะคะบอกว่าที่ผ่านมาทางสถาบันมีการสกรีน
เรื่องของยาเสพติดแบบเข้มงวด ร้อยเปอร์เซ็นต์มาตลอดเลยนะ
แล้วทางสถาบันเองก็มีรายชื่อด้วย
นักศึกษาคนไหนที่มีข้อมูลไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะว่าเขาจะมีการตรวจปัสสาวะมีการส่งตัวไปบำบัดตลอด
แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นนักศึกษาที่วิทยาลัยนี้จริง
ทางด้านรองผอบอกว่าจะลงโทษขั้นเด็ดขาดต่อไป
เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงเหมือนกันยุ่ง เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ใช่ ครับ อืม